นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐรดาสาทองแก้วนะคะ

ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นนางแบบอิสระอยู่ค่ะ

รับสมัครยามเข้ามาครับ แล้วเราก็จะเอายามเนี่ยไปลงตามพื้นที่ต่าง อ่า
ทำไมคุณยังโสดคุณก็สวยน่ะ
ล่าสุดก็คือแบบว่าเปย์มาแล้วก็โดนเทนอกใจ
เขาพูดยังไงกับเรา ผู้ชายมันทำยังไง ก็บอกว่าเธอเราช่วงนี้เราเหนื่อยมาก

เราก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเปย์เองเหรอ
หน้าหวานหวาน ตีตีหน้าหวานหวาน
ใช่ ถ้าเกิด ก็ดีนะคะ แต่งมา คู่กับหนูแต่งหญิงได้ไหม นี่ไง สูง ตีนะ ประมาณแต่ เขา
เดือนตกประมาณ อ่า ถ้าเป็นต่ออาทิตย์อะค่ะ
เราให้เป็นหมื่นหนึ่ง ใช่ค่ะ เดือนหนึ่งสี่หมื่น โอ้โห นี่สายเปย์ตัวจริงเลยเนี่ย

การเจรจาก็ดี ตัวเขาอะ

ตัวเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง ครับ

ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันเลย

แต่ว่าตอนโสดก็

เคยนอกกายหรือเปล่า ไม่เคยครับ

วันจันทร์

เซนซิทีฟจินตนาการมีความรู้สึกที่ดี

วันที่ สิบเก้า ครับ สิบเก้า โอ้โหวัน

ไอ้นี่ไม่ค่อยเชื่อเป็นนักต่อต้าน

และไอ้นี่เป็นคนอ่อนนอกแข็งในไม่ยอม

เป็นคนที่ผู้ใหญ่ชื่นชอบเขาเป็นคนคิดการใหญ่

เธอต้องเดินตาม under เขาเลยนะ

เฮ้ย
กลับมาแล้ว เอา
ฮะเลือกมาแล้วครับ

ปล่อยไปปุ๊บแล้วดึงมาเลยนะฮะ

หนูมองว่าอายุเขายังยี่สิบสองใช่ไหมคะ

เราสามารถปรับจูนกันได้อยู่ อ๋ อยังป่ รับจูนกัน ได้อยู่วัน นี นี่

แต่แบบเออเขาก็ยังมีเรื่องที่มันนอกใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็เลยรู้สึกว่าเอออายุยี่สิบสองก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ชอบผู้หญิงแบบไหน
พูดจาแบบพูดเพราะ อืมอะไรประมาณนี้แบบ ไม่โวยวายเสียงดัง อืมเวลาไปข้างนอกนะแต่ถ้าอยู่สองคนไม่เป็นไร พูดเพราะ อืม ชอบคน